มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะแพร่แตกซะแล้วเหรอปมแตกหัก
เรื่องนี้มันคืออะไรระหว่างสสเต้คุณแม่แล้วก็นายอัจฉริยะเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เมื่อวานช่วงบ่ายนี้ก็วุ่นวายไปหมดเลยเพราะว่าหลังจากที่นายอัจฉริยะเนี่ย
ก็ไปยื่นศาลไปยื่นศาลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด กับ สองแปด
ซึ่งเรื่องนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นคดีฆาตกรรม อันนี้คือที่นายอาชญะไปยื่นศาลนะ
แต่ว่าทางฝั่งสสเต้กับคุณแม่พนิดาบอกว่าเอ้ยไม่ได้จะยื่นสารสองแปด
จะยื่นมาตราสองเก้าศูนย์ข้อหาทำร้ายร่างกายทีนี้ก็เลยมีการยกเลิกหนังสือมอบอำนาจ
ที่ให้นายอัจฉริยะเนี่ยไปดำเนินการปรากฏนายอัจฉริยะเมื่อวานนี้ก็บอกว่า
หนังสือมอบอำนาจนั้นน่ะยกเลิกมอบอำนาจนั้นน่ะไม่มีลายเซ็นแม่
ก็เลยไปแจ้งความกลับสสเต้ค่ะว่าสสเต้ใช้เอกสารเท็จ
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันเป็นประเด็นแบบนี้เมื่อวานวันนี้ความจริงสิบโมงเนี่ย
นายอัจฉริยะจะมีการแถลงข่าวนะแต่เขายกเลิกเขามีไปออกรายการ
แล้วเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
เขาก็ชี้แจงค่ะว่าหนังสือยกเลิกการมอบอำนาจเนี่ย
คือจริงแล้วเนี่ยสสเต้ส่งแฟกไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ใช่ไหมไม่มีลายเซ็นของแม่
มีแค่ตาประทับของพักเนี่ยมันเป็นเอกสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แล้วตามมารยาทเนี่ยควรจะแจ้งมาที่นายอัจฉริยะก่อนไม่ใช่อยู่ดีไปส่งที่ศาล
และที่สำคัญเนี่ยสารประทับรับฟ้องคดีที่นายอาชญะไปยื่นแล้ว
เดี๋ยวจะมีการนัดไต่สวนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
นายอาชริยะบอกด้วยนะว่าผมไม่ได้ลักไก่ยื่นฟ้องลับหลังโดยที่แม่ไม่รู้นะ
แต่เคยเอาหลักฐานให้แม่ให้สสเต้ดูมาตลอดเลย
ผมไม่ได้พูดลอยผมมีหลักฐานเป็นแชทยืนยันด้วย
แล้วนายอัจฉริยะเนี่ยยื่นฟ้อง แปด ข้อหามันครอบคลุมมาตรา สองเก้าศูนย์ ที่แม่ต้องการแล้วไง
บอกแม่ไปแล้วด้วย แล้วนายอาชญะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเกม
มีคนวางเอาไว้หมดแล้วเดี๋ยวลองฟังนายอัจฉริยะ ปมเรื่องนี้หน่อยละกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
กันค่ะ ในการดำเนินคดี
ผมถามว่าผมฟ้องมาตราสองเก้าศูนย์ไหมผมฟ้องแล้วมาตราสองเก้าศูนย์
แล้วผมก็เป็นผู้เบิกความแทนคุณแม่ ตามที่เขาต้องการทุกอย่างเป๊ะ
ไม่มีอะไรที่ที่ผิดข้อตกลงเลย
เพียงแต่ว่าผมมีหลักฐานที่สามารถไปสู่มาตราสองแปดแปดนะ
ซึ่งเราฟ้องเขาทั้งหมดเมื่อวานเนี่ยคือแปดมาตรา
ซึ่งคุมทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็เราเชื่อว่าถ้าได้มีการไต่สวนเนี่ย นะเราเชื่อว่าศาลประทับรับฟ้องมีมูลแน่นอนนะครับ
อันนี้เราเชื่อเขามองว่าถ้า ถ้าเรายังอยู่เนี่ย
มันเหมือนกับว่าอะไรที่เขาคิดไว้มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้อย่างที่ต้องการ
เหมือนที่ไทยรัฐ ทีวีไปออกว่ามีเรื่องของเรื่องเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองกันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงแต่แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่
ถ้าถ้าในการต่อรองมันก็อาจจะเอาเอาเป็นเหยื่อไปใช้ในการต่อรองก็ได้
แต่สิ่งหนึ่งจะให้เราไปเนี่ยไปตามบังแจ๊กเนี่ยนะซึ่งบังแจ๊กไม่ใช่พ่อเรา
แล้วเราจะต้องไปเชื่อหลักฐานของบังแจ๊กได้ยังไง
นึกว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่มี สารออกหมายจับไว้แล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยหลักฐานที่เราได้ดูโทรศัพท์ของแม่มาแล้วเนี่ยเราจึงเชื่อว่าไม่มีอะไร
แพแตกครั้งนี้เนี่ยค่ะคือสังคมก็มองว่าเป็นการแพแตกเกิดจาก
การที่ถูก บังคับหรือถูกบอกว่าไม่ให้ไปแตะบังแจ๊กอันนี้เรื่องจริงไหมคะพี่?
เดี๋ยวในแชทจะมีบอกหมดแหละนะในแชทจะมีบอกหมด นะ
แล้วก็รวมทั้งเสนอเงินให้เราเนี่ยซึ่งเราก็ปฏิเสธว่าเราไม่รับ
นี่ไงนายอาชริยะบอกว่าผมมาช่วยเหลือคดีนี้ผมไม่ได้หวังเงินเลยนะ
เดือนที่ผมทำงานหาหลักฐานจ้างทนายความจ้างนักประดาน้ำเนี่ยเสียตังค์ไปกว่าครึ่งล้านแล้ว
อยากให้เกิดความยุติธรรมอันนี้คือสิ่งที่นายอัจฉริยะ
บอกค่ะ ส่วนเมื่อเช้านี่นะสสเต้ก็มีการพูดเรื่องนี้ที่รัฐสภาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้สสเต้ก็ไปกับคุณแม่ไง
เดินทางไปไปยื่นขอให้สารไต่สวนยกเลิกหนังสือมอบอำนาจ

แล้วสสเต้บอกด้วยนะบอกแบบนี้บอกว่า
จริงคดีนี้แม่ต้องการความจริงว่าลูกตายยังไงไม่ได้ต้องการเงิน
ยังไม่ได้มีการฟ้องคดีแพ่ง
ตอนนี้ตัวสสเต้เองพยายามชี้แจงเรื่องนี้ให้นายอัจฉริยะ
แต่นายอาชญะเหมือนจะไม่ฟังเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ต่อ
ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ไปด้วยกันกับ ทางนายอาชญะแล้ว
แล้วทางฝั่งคนต่อไปที่จะไม่เดินด้วยกันแล้ว
มันจะเกิดขึ้นกับสสเต้มันจะเกิดขึ้นกับบังแจ๊กไหม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นายอาชญะยังจับมือคุณแม่ยังเดินจูงคุณแม่อยู่เลย ค่ะ แต่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวนะ คุณแม่คุณแตงโมพร้อมกับทนายความเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีครับเพื่อไปยืนยันการยก
การกระทำของนายอาจริยะเท่ากับไม่รับฟังความเห็นทีมงาน
วันนี้ก็จะมีตัวแทนนะฮะไปรับมอบอำนาจคนใหม่
นำคำฟ้องไปยื่นฟ้องคนบนเรือตามมาตรา สองเก้าศูนย์ ผู้ใดไม่ได้มีเจตนา
แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุทำให้ถึงแก่ความตาย

แต่ความรู้สึกแม่นะครับเขาบอกว่า

เพราะว่าแม่ไปที่ศาลตอนแปดโมงยี่สิบไงแล้วก็ไม่ได้ให้สื่อเก็บภาพอะไรด้วย
เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้เพราะว่าทนายเดชาก็ออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ